ช่วงนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรี

หลังจากที่ไปภูเก็ตแซนบ็อกซ์
แล้วก็มีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าที่นั่นมาถ่ายรูปใกล้ด้วย
ก็เลยต้องกักตัวเนี่ยเป็นเวลาเจ็ดวันด้วยกันนะฮะ

ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้โพสต์ภาพนี้ไว้
เป็นภาพการทำงานนะฮะ

น่าจะเป็นแถวบ้านพักนั่นแหละนะครับ

แต่ว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยข้างหลังภาพเนี่ย
จะเป็นภาพพระพุทธรูปนะฮะที่จะเห็นด้านหลังของพระพุทธรูป
แล้วก็มีทองปิดอยู่ค่ะนะฮะคือเนื้อหาใจความที่ท่านโพสต์เอาไว้เนี่ย
จะพูดถึงเรื่องของการทำงานที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่กำลังปฏิบัติงานอยู่
โครงการตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
แต่คนก็จะไปโฟกัสที่ภาพด้านหลังเพราะว่าต้องยอมรับว่าในช่วงนี้เนี่ย
เสียงวิพากษ์วิจารณ์มายังรัฐบาลหรือว่าตัวนายก
เกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาโควิดสิบเก้ามันก็มีอยู่พอสมควร
ลักษณะเหมือนภาพปิดทองหลังพระ นี่นะฮะ
ขณะเดียวกันวันนี้สี่โมงเย็นที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์ได้โพสต์ล่าสุดนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้านะฮะ
ก็โพสต์ไว้ยาวพอสมควรแต่เนื้อหาใจความสำคัญ
ก็ตามที่เราขีดสีแดงนี่เอาไว้นะครับ
บอกว่ามาตรการทุกอย่างที่รัฐบาลจะออกมาจำเป็นต้องพิจารณาอย่างรัฐกลุ่ม
โดยให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของประชาชนเป็นที่ตั้งซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้
ที่จะต้องส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและธุรกิจต่าง
แต่หากไม่ดำเนินการอาจส่งผลกระทบให้เกิดความรุนแรงมากกว่านี้
ซึ่งเราอาจมีความจำเป็นต้องกำหนดมาตรการเข้มงวดมากยิ่งขึ้น
ในการจำกัดการเคลื่อนย้ายการป้องกันไม่ให้มีการรวมกลุ่มทำกิจกรรม
ในฐานะภูมิในการสบคจึงได้เรียกประชุมสอบคอชุดใหญ่ในเช้าวันพรุ่งนี้
เพื่อพิจารณามาตรการที่ฝ่ายต่างได้เสนอเข้ามานะฮะ
แล้วก็ทิ้งท้ายเอาไว้เนี่ยนายกก็โพสต์นะครับบอกว่า
ตอนนี้นอกจากความร่วมมือร่วมใจแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญ
ก็คือความมีสติในการรับข่าวสารในยามวิกฤต
ที่มีผู้ไม่หวังดีสร้างข้อมูลเท็จ
ซึ่งต้องมีการดำเนินการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด
อ่านี่นะฮะล่าสุดที่นายกโพสต์เอาไว้นะครับ
ค่ะไหนก็พูดถึงนายกรัฐมนตรีนะคะ ครับ
มาดูการโหวตกันหน่อยนะคะ
ยังเปิดให้คุณผู้ชมโหวตกันอยู่สำหรับไทยรัฐออนไลน์
ที่ให้โหวตเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อมั่นของรัฐบาลนะคะ
ก็คือคุณยังเชื่อมั่นในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์หรือไม่
เมื่อวานนี้เราก็นำเสนอไปแล้วครั้งหนึ่ง
เมื่อวานนี้คนมาร่วมโหวตกันสักประมาณเกือบเกือบสาม
แต่วันนี้คนมาร่วมโหวตกันมากขึ้นนะคะ
คนผลโหวตอย่างที่เห็นหน้าจอค่ะ
เรามีให้เลือกสามคำตอบเชื่อมั่นไม่เคยเชื่อมั่นหรือไม่เชื่อมั่นแล้ว
เชื่อมั่นเนี่ย หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยเชื่อมั่น
ไม่เชื่อมั่นแล้วอันนี้คือหมายความว่าเคยเชื่อมั่นแต่ตอนนี้ไม่เชื่อมั่นแล้ว
นะคะนี่นะคะจากคนโหวตทั้งหมด หนึ่งแสนหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คนนะคะ
วันนี้ก็ปิดโหวตไปแล้ว เปิดโหวตมาวันหนึ่งนะฮะอ่า ใช่ค่ะ

ดาราพิธีกรอีกท่านหนึ่งนะฮะคุณนวัดอิสระไกรศีลนะครับ
พี่นวัดที่ติดโควิดสิบเก้า นะฮะได้โพสต์ภาพล่าสุด ค่ะ
เป็นภาพนี้หลายคนเห็นแล้วก็ตกใจ
ถังออกซิเจนใหญ่เลยนะคะ รวมทั้งเป็นห่วง
พี่นวัดก็อย่างที่ทราบไม่ได้ฉีดวัคซีนนะฮะนี่ฮะโพสต์ภาพนี้
เป็นภาพนิ่งนะอันนี้โพสต์ภาพนิ่งนะครับ
แล้วก็มีข้อความระบุว่าผมไม่สามารถสื่อสารได้
ช่วงนี้อนุญาตอัปเดตค่าตัวเลขต่างไม่ค่อยดี
มีเชื้อบางส่วนลงปอดกำลังเปลี่ยนแผนการรักษา
มีให้ออกซิเจนตรวจเลือดเอ็กซอเรย์ทุกวัน
อยู่ในช่วงเฝ้าระวังอย่างเต็มที่ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
นี่นะฮะ อันนี้คือภาพวันนี้นะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเพิ่งไลฟ์เอาไว้นะฮะ
เกี่ยวกับอาการป่วยเข้ารักษาโควิดสิบเก้าตั้งแต่สามกรกฎาคม
อันนี้เป็นภาพวันก่อนนะบอกเจ็บจนเหนื่อยเจ็บจี๊ดเลย
โควิดไม่ธรรมดาต้องรอวัคซีนพูดตรงๆคนฉีดก็ติดคนไม่ฉีดก็ติดเสร็จจากฉีดยาไปสองเข็มมีการเอ็กซเรย์ปอดผู้ป่วยโควิดมีหลายระดับบางคนไม่มีอาการ
ผู้ป่วยเกี่ยวกับปอดก็ต้องนอนคว่ำใครอยากปอดแข็งแรงต้องออกกำลังกายบ้างนะครับ
คือเราถามพี่นวัดไปนะฮะตอนที่ยังพอพูดคุยกันได้
อาการยังไม่หนักเหมือนกับวันนี้เนี่ย
คือตอนนั้นก็เสียงก็แทบไม่มีแล้วตอนพูดเนี่ย
แต่พี่นวัดบอกว่าตอนที่เข้าไปถึงเนี่ย สองสามวัน ที่ผ่านมา ก็กิน ยาต้านไปห้าสิบกว่าเม็ดนะ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงนะครับ
คำถามที่ว่าเอาแล้วเมื่อก่อนทำไมไม่ฉีดวัคซีน

พี่นวัดบอกว่าก็ตั้งใจว่าจะไปฉีดซีโนฟาร์มนะ
ซึ่งยังไม่ทันได้ฉีดก็มาติดโควิดสิบเก้าซะก่อน
อันนี้อาการล่าสุดนะฮะที่เรามาอัปเดตให้ฟังนะครับท่านผู้ชมครับ